เมื่อเช้าทำพิธีไทยพิธีจีนไปเรียบร้อย
เช้าก็เรียบร้อยหมดแล้วครับด้วยความที่ว่าเอ่อบ้าน

ต้องทำทั้งสองพิธีครับครับ ใช่ครับที่นี่หมดเลยครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ feel ความเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเริ่มมาอย่าง มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ feel แรกที่รู้สึกเลยคือง่วงก่อน เพราะว่า เพราะว่าเอิ่มฤกษ์ของเราในเรื่องสวมแหวนเนี่ยมันเช้ามากครับคือคือเราได้ฤกษ์มาต้องสวมแหวนก่อน

ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งสองฝ่ายให้รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึก
มั่นใจ ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจไปเซ็นที่ลอนดอนก่อนคะ จริง
ในการที่จะขอแต่งงานที่ลอนดอนเพราะว่าวันนั้นไปเล่นพอดีแล้วก็พาน้องไปด้วย
แต่บังเอิญว่าคือเราได้รับความกรุณาจากจากท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนนะครับ
แล้วปรากฏว่าท่านก็เอ็นดูแล้วก็ได้ทราบว่าเรามีโอกาสได้ไปขอกันแต่งงานที่นั่น
เป็นพื้นที่ที่ดูแลคนไทยของของท่านที่นั่นนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะช่วยที่จะให้เป็นของขวัญในวันแต่งงานของเราก็คือมาเป็นนายทะเบียนให้กับเรา
ซึ่งปกติแล้วมันไม่ใช่กิจของเอกอัครราชทูตที่จะต้องมาทำแบบนี้
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติแล้วก็ท่านก็เมตตากรุณาเรามาก

ด้วยครับ ย้อนกลับมาที่งานวันนี้เรียกว่าเป็นเหมือนในฝันเลยไหมคะที่แบบ plan กันไว้สักพักหนึ่งเนี่ย เกินฝันไหมลูก จริง

ตื่นเต้นงานเย็นมากกว่า อืม
เพราะว่าเราลงทุนกับการ decoration ไปค่อนข้างเยอะ
แล้วก็แบบไม่อยากให้มันเป็นดูดูเหมือนเป็นงานแต่งมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อยากให้มันรู้สึกว่าเข้ามาแล้วเป็นเป็นแบบที่เราเป็นมากที่สุด
ไม่ได้อยากจะให้มันออกมาเป็นงานแต่งทั่วไปครับ

จริงแล้วเราไม่ได้มีธีมอะไรแต่ว่าเรามีแค่สีครับ
เป็นสีเขียวเข้มปีกแมงทับแล้วก็สีทองนะครับ
ส่วนเรื่องการแต่งตัวคือเราให้ทุกคนแต่งตัวมาสบาย

บางคนไม่ได้มีสีของเราก็ขอให้มี prop มาก็พอแล้ว ครับ
ถูกต้องครับจริงแล้วเป็นเพลงคือมันคือเพลงประจำงานงานนี้เลย
ตั้งใจที่จะเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะทำคือตั้งใจที่จะเขียนขึ้นมาร้องในงานแต่งเลยนะครับ
เพราะว่าเพลงนี้ผมกับน้องกรช่วยกันคิดขึ้นมาทำขึ้นมาพร้อมกัน
แล้วตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะทำให้เสร็จก่อนงานแต่งงาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่างานแต่งงานจริงๆจะมีวันไหน
แต่ว่าเราตั้งใจที่ทำให้เสร็จก่อนแล้วก็หวังไว้ว่าเพลงเพลงนี้จะถูกเปิดแล้วก็ถูกเล่นในงานแต่งงานเป็นครั้งแรก แล้วคราวนี้เราก็ทำสำเร็จครับ
คนที่โชคดีเลยครับเราพูดถึงการที่เราเป็นคนที่โชคดีของกันและกัน
มา เราขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เราทั้งคู่ได้เป็นคนที่โชคดีของกันและกัน ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็จะสัญญาว่าจะรักเขาคนเดียวครับ
จะทำให้เธอเป็นคนโชคดี
ให้ใคร อิจฉา
จะไม่ทำให้เธอน้อยหน้า
ใครจะดูแลเธอเรื่อยไป
จะรักและคอยห่วงใย
สัญญาด้วยหัวใจ
จะรักเธอเพียงคนเดียว

มันมันจริงจังเลย

มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อิน

เปิดอู่ครับเปิดอู่แน่นอน เปิดอู่เลย

ก็ถ้าสมมุติว่าน้องไม่มา

เปิดแล้วครับมีปรึกษาคุณหมอคุณเหมอเรียบร้อยหมด
แล้วก็หวังว่าจะมีตัว
ภายในปีหน้าครับ ใช่

ชายครับ ฮะ กี่คนก็ได้

คือใช่ครับใช่ใช่ ก็ก็เกิดปี
จอแต่ว่าคือเหมือนคนจีนโบ

เชื่อ เรื่องสุขภาพที่ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอว่ายังไงบ้างคะแข็งแรงทั้งคู่พร้อมมีได้เลยหรือยังไง จริงๆปกติพี่เป้ปกติ

ก็เลยแบบมี

แม่ป๊าป๊าม้าก็

ขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษ ค่ะ

แหวน นี่พิเศษมากว่า จริง

คนทำขึ้นมาเอง คือพี่เป้

ใจทุกอย่างให้ทั้งหมด ใช่

เรารักที่สุด เออจริงๆ

ใจมากกว่า จริง ๆ ไม่ได้หนักที่

มากกว่าใช่ค่ะ จริง มีวางแผน เรือนหอวางแผน

จะต้องมีเผื่อไว้นิดนึงเพราะว่าที่

ครับ วันนี้สี่สี่
รวม after party เป็น ห้า ชุด

เช้า ต้องขอบคุณเลย

ให้ทุกชุด ตั้งแต่ชุดไทยตอน

ใช่ after party แต่

ใช่ ครับ ผมรู้สึกว่าเอ่ออันแรกคือ
มันคือเวลาที่พอเหมาะพอควรของเราแล้ว
ผมรู้สึกผมใช้ชีวิตแบบสุดโต่งสุดขอบมาตลอดชีวิตเลย
แล้วก็ตอนนี้มันถึงเวลาที่ ควรจะต้องข้ามผ่านจากเฟสของการเป็นวัยรุ่น
เป็นเป็นคนทำงาน
ตอนนี้มันควรจะต้องอยู่ในครอบครัวได้แล้วอยู่ในเฟสของครอบครัวได้แล้ว
ก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องมีใครสักคนที่มาร่วมสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับเราครับ
ซึ่งน้องกรเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดี
เราใช้เวลาในการเรียนรู้กันไม่นานเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องความรักกับเวลา
เพราะผมเชื่อว่าความรักที่พอดีเวลาไม่ได้จำเป็นจะต้องนานเสมอไป
ถ้าเราคบกันแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่พอดีสำหรับเราแล้ว
ไม่จำเป็นต้องหาคนที่ดีพอครับ

ท่องมา จริงบอกอะไรกับพี่เป้เหรอคะ?
ขอบคุณในความเสมอต้นเสมอไปของพี่เป้ค่ะ
ดียังไงตั้งแต่วันแรกก็จนถึงวันนี้คือ

เขาพยายามจะทำทุกวันให้เป็นวันพิเศษ
เราไม่ได้มานั่งนับวันครบรอบวันเกิดวันอะไร
แต่คือเขาพยายามจะหาอะไรเติมให้กรตลอดเวลา
ให้ทุกวันมันมีสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าตื่นเต้น

ใช่ขอบคุณค่ะ อะสำหรับใครที่ยังติดภาพว่าเจ้าบ่าวเป็นคนเจ้าชู้อะคะ จริงๆ
จริงตั้งแต่กนอยู่กับพี่เป้มาไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยนะคะจริง
จริงแล้วก็บริสุทธิ์ใจมากค่ะ
แบบที่ทุกคนไม่คาดไม่ถึงค่ะ

เรียกว่ามีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับโทรศัพท์ให้เช็คครับ
ตั้งแต่หลังจากที่เราขอแต่งงานกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

อย่างที่บอกคือเราพยายามจะทำให้ทุกวันวันพิเศษนะครับ
จริงเรามีแพลนเอาไว้ว่าอยากจะไปต่างประเทศ
ไม่ญี่ปุ่นก็อังกฤษกลับไปที่ที่เดิมที่แบบเราไปขอกันแต่งงานอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็สถานการณ์มันยังไปไม่ได้ค่ะ
ก็อาจจะต้องชะลอตรงนี้ไว้ก่อน

สัญญาด้วยหัวใจครับจะรักเธอเพียงคนเดียว
คนที่โชคดีครับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผม

ก็ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจไม่ผิด
ที่เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาทำกับกร
มากกว่าสิ่งที่คนอื่นเล่าให้กรฟัง

แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขามัน

คนเรามองกันที่อดีตไม่ได้หรอกครับ
ชีวิตเรามันอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคต
ตอนนี้ผมมีปัจจุบันที่ดีแล้วก็กำลังจะมีอนาคตที่ดีครับ